นายกจะกล่าวอะไรนิดนึงก่อนกลับไหมคะ ก็
วันนี้ก็อยากจะบอกว่าดีใจมีความสุขนะ

เขตเถิดทั้งหมดอะ แล้วก็
โดยเฉพาะยิ่งประชาชนที่มาในวันนี้นะจ๊ะถือว่า
เราทุกคนมาร่วมกันทำความดีเพื่อแผ่นดิน
ทำให้เศรษฐกิจมีการหมุนเวียนดีขึ้นในระบบ

ถือว่าเป็นเป็นนิมิตหมายอันดีที่เราจะเริ่มปีใหม่ในวันข้างหน้าของเราอย่าง

แบ่งแยกกันไม่ได้อีกแล้วนะครับประเทศไทย

อยู่ที่คนไทยทุกคนนั่นแหละต้องช่วยกัน

นายกนายกสู้เต็มที่ใช่ไหมคะ
สู้เต็มที่เลยใช่ไหมคะ ถอยเลยครับพี่ขออนุญาตนะครับ ตามหน้าที่
ตามหน้าที่และบทบาทของนายกรัฐมนตรี
วจไปได้นะคะขอบคุณ นะคะไม่ได้สู้ กับใคร
เอาคืนไหมเอาคืนเดี๋ยวผม
ไปเลยนะ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวไง